คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นะคะเราพาไปเปิดตัว

ถ้าคนติดตาม สอง ล้านขยับมาอยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ
กวาดไปเลยค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาท
แพงชนิดที่ไม่ต้องวิ่งงานอีเวนต์เลยก็อยู่ได้นะคุณ
โอ้โหแม่เจ้าเงื่อนไขการโพสต์ก็ง่ายๆนะคะ
ลงให้เจ็ดวันแล้วลบหรือบางกรณีสิบสี่วันแล้วแต่ข้อตกลงไปนะคะ
และหากเป็นคลิปก็อัพเพิ่มไปอีก สองถึงสามหมื่น บาท
เอาสิทีนี้เรามาดูตัวอย่างซุปตาสุดฮอตในโลกโซเชียลนะคะ
ผู้ติดตามสูงปรี๊ดกันบ้าง
มีวุ้นเส้นมากกี้ปันปันกุ๊บกิ๊บและก้าวสุพัสราค่ะ
ได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวซึ่งทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกับนายหน้าหรือว่าเป็นคนกลางในการเลือกจ้างดาราให้เหมาะสมกับสินค้าแต่ละประเภทนะคะ
แล้วเหล่าดาราที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันดูเนี่ย
แต่เคยรับจ้างรีวิวสินค้ากันมาแล้วทั้งสิ้น